ที่จังหวัดราชบุรีนะคะมีชายหนุ่มคนหนึ่งค่ะ
เสพยาบ้าจนคลุ้มคลั่งใช้มีดไล่ฟัน
เพื่อนบ้านซึ่งอยู่ใกล้ไม่ให้ใครเข้าใกล้เลย

ทีนี้พอตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวได้นะคะ
นำมาสอบสวนถามว่าชื่ออะไร

แล้วก็ถามว่านี่ใครเราเอาแม่ไปด้วย
ถามว่านี่ใครนั่งอยู่ข้างบอกไม่รู้จัก
คือจำไม่ได้ทั้งชื่อตัวเองแล้วก็แม่ของตัวเองนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ตำบลดอนทรายอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี
เจ้าหน้าที่ก็พยายามสอบปากคำนายวรพฤษพุ่มพวงอายุ ยี่สิบสี่ ปี
เป็นชายหนุ่มที่เสพยาบ้าจนคลุ้มคลั่ง
ขณะเดียวกันค่ะนางบุภาพุ่มพวง
แม่ของนายวรพฤษก็เล่าให้ฟังบอกว่า
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาลูกชายมีอาการคลุ้มคลั่ง
เดินถือมีดไปรอบบ้าน
เจอใครก็เอามีดไล่ฟันไปทั่ว
ไม่ให้ใครเข้าใกล้แม้แต่แม่ก็ไม่ให้เข้าใกล้
จนกระทั่งประหลัดอำเภอและทหารเดินทาง

นายวรพฤษวิ่งหนีเข้าไปในห้อง
ปิดประตูล็อกใส่กรอน
เจ้าหน้าที่ก็เข้าไปเกลี้ยกล่อมอยู่เป็นเวลานาน
ก่อนที่จะยอมเปิดประตูห้องออกมา
แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ควบคุมตัว
เจ้าหน้าที่นำมาควบคุมตัวพูดคุยให้สงบสติอารมณ์
ในช่วงของการสอบถามถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
นายวรพฤษไม่ยอมตอบเลยนะ

เจ้าหน้าที่ก็เลยเอาแม่ไปนั่งใกล้
แล้วก็ถามนายวรพฤษใคร

ใคร นายวรพฤษตอบว่า
ไม่รู้จักไม่ใช่แม่ของตัวเองนะคะ
เจ้าหน้าที่ถามไปอีกหนึ่งคำถามค่ะ

ถ้าถามว่าทีนี้คำถามถัดมา
ถามว่าทำไมถึงมาอยู่ที่นี่

บอกว่าไม่ใช่มาขอเขาอยู่

ก็ทำให้เจ้าหน้าที่งงอยู่เหมือนกันนะคะ

บอกว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมา

เคยนำตัวไปรักษาหายเป็นปกติ

ลูกชายกลับไปทำงานในโรงแรม
ซึ่งอยู่ขออภัยนะคะโรงงานอยู่ใกล้บ้าน
ไปเจอเพื่อนในโรงงานชักชวนให้เสพยาบ้าอีก
ก็เลยเกิดอาการคลุ้มคลั่งแบบนี้ค่ะ
หลังจากที่ได้พูดคุยกับนายวรพฤษแล้วก็นางบุภาผู้เป็นแม่นะคะ
ก็เลยตกลงกันว่าจะนำตัวนายวรพฤษ
ไปรักษาที่มูลนิธิปฐมบรมราชานุสร
และก็จะส่งต่อไปที่สถาบันกรยาราชนครินทร์
ซึ่งเป็นโรงพยาบาลนิติจิตเวทเพื่อรักษาให้หายต่อไปค่ะ